มาที่คู่ของดิฉันกันบ้างเป็นคู่ที่กำลังจะสร้างครอบครัวด้วยกันค่ะ
สำหรับสาวแอปเปิ้ลสีเสงียนแล้วก็หนุ่มฟลุ๊กจีระนั่นเองค่ะ
หลังจากที่คบหาดูใจกันมากว่าเป็นสิบปีเลยนะคุณคราวนี้ได้เลิกงามยามดีแล้วล่ะ
จะแต่งแน่นอนนะคะสามพฤศจิกายนปีนี้นั่นเองค่ะฟลุกจิระกับแอปเปิลสีเสงียนเดินหน้า plan งานเต็มที่
ล่าสุดค่ะทั้งคู่มีการโพสต์ภาพความคืบหน้าเกี่ยวกับงานแต่งงานผ่านไอจีค่ะ
ก็เป็นขั้นตอนสำคัญในการตัดชุดแต่งงานนั่นเองนี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเห็นไหม

ทั้งจะเป็นชุดฟูป้องสีขาวกับซีทรูแขนยาวนะคะโอเซ็กซี่เป็นลูกไม้ด้วย
ส่วนอีกชุดหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นชุดยกน้ำชานะดิฉันเดาเพราะว่าเป็นชุดสีแดงใช่ไหมเออสวยสดงดงามทั้ง
คู่เลยอยู่ในระหว่างว่าที่เจ้าสาวลองชุดนั่นเองหนุ่มฟลุกก็ขอทำหน้าที่เป็นคนกดชัตเตอร์เก็บภาพความน่ารักแล้วก็ภาพความประทับใจนี้ไว้นั่นเองค่ะทั้งคู่แน่นอนเลือกแบรนด์ชุดวิวาห์ชื่อดังอย่างค่ะ
ฟินาเล่เวดดิ้งสตูดิโอค่ะให้เป็นผู้ดูแลสำหรับโอกาสพิเศษในครั้งนี้นะคะ
ก็นั่นแหละอีกไม่กี่เดือนนะ สี่ห้า เดือนเนี่ยก็จะถึงวันสำคัญของเขาแล้วนั่นเองนะจ๊ะ
เชื่อว่าอีกไม่นานเราจะได้ชมภาพพรีเวดดิ้งหวานของทั้งคู่อย่างแน่นอนนะคะ
โอ้โหคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่รักที่ฝ่าฟันกันมาพอสมควรนะ
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีการมีแพลนวิวามาแล้วเนี่ยแล้วอยู่ก็มีการบอกเลิกรากันไปด้วย
แต่ท้ายที่สุดนำความเข้าใจสิบปีผ่านมาเนี่ยยังไงก็ตาม
คนเรามันต้องมีปัญหากันบ้างกระทบกระทั่งท้ายที่สุดเคลียร์กันลงตัว
จัดแน่นอนนะงานแต่งงานคู่นี้ค่ะ สิบปีผ่านไปนะหลายๆอย่าง
ทุกอย่างตอนนี้ก็ลงตัวเดี๋ยวรอดูนะคะว่าวันวิวาเนี่ย
จะอลังการอย่างที่ทั้งคู่เนี่ยเขาเปลยกันไว้หรือเปล่านะคะ